ความนิยมนั่นก็คือทีมฟุตบอลทีมชาติไทย

ต้องส่งใจเชียร์นะครับวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนี้เนี่ย

อย่างน้อยหนึ่งคะแนนก็ทำให้เราเป็นแชมป์กลุ่ม
ไม่ต้องลุ้นเหนื่อยนะครับในกรณีอื่นที่เราเคยบอกไปแล้วนะครับ

จะมีการประกาศรายชื่อนักเตะ ทีมชาติไทย
ที่จะเดินทางไปที่อีราน
แข่งขันเจอกับอีรักษ์ไม่ต้องโง่ในสนามกลางนะครับ

เพราะอีรักษ์เขาเตะไม่ได้ในบ้านของตัวเอง
ซึ่งก็โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
คุณซื้อทีมชาติไทยเปิดเผยว่าการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คนนั้น
ยืนยันว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ
แฟนฟุตบอลชาวไทยนั้นจะได้เห็นกันว่า
ชมหน้าของยี่สิบสามคนนั้นจะเป็นใคร
แต่ทั้งนี้ทุกคนที่เรียกมาคือผู้เล่นชุดที่ดีที่สุด
ที่จะเดินทางไปแข่งขันในเกมสุดท้าย
หมายเกมนี้คือแม้ว่าปัจจุบันทีมชาติไทยของเรานั้น
จะมีโอกาสทะลุเข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้ายสูงมาก
แต่เกมกับอีรักษ์ก็เชื่อว่า
จะสามารถรักษาสถิติไม่แพ้ใครเอาไว้ให้ได้ในรอบนี้
เพื่อสร้างความมั่นใจและก็อันดับโลกที่จะดีขึ้นนะครับ แน่นอนโอกาสที่เราจะเข้ารอบ
สูง แต่เราจะต้องมองเกมนี้ ต้องการโชว์ศักยภาพของตัวเองว่าถ้าเราไปสู่รอบที่สามแล้วเนี่ยเราจะต่อกรกับพวก big name ในระดับเอเชียได้หรือเปล่า
เพราะว่าพี่ว่าถ้าเราผ่านเข้าไปได้โดยที่เป็น
ก็ถือว่ามันจะมีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับ
ฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยพี่ก็พยายามคุยกับน้องนักบอลนะครับ
ว่าจะต้องช่วยกันนะอย่างน้อยต้องมีหนึ่งแต้มนะครับ
ถ้าได้สามแต้มก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
นอกจากนี้นะครับกุญสือใหญ่ทีมชาติไทยเปิดเผยด้วยว่า
หากทีมชาติไทยเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย

กำหนดการและระยะเวลาของการเก็บตัว

เพราะว่าในปีนี้จะมีแมชในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายถึง ห้า เกมด้วยกัน

น่าสนใจเพราะว่าไทยนั้นก่อนที่จะไปเจอกับอีรัก

ครับก็ต้องติดตามนะครับว่าความสดจากไทยลีกนั้น

แต่เชื่อว่าเอาอยู่นะครับนักเตะทีมชาติไทย
ไปดูวิธีการมอบเงินสนับสนุนนะครับ

จะแข่งขันกันในช่วงปลายปีนี้ครับ
โดยมีบิ๊กปอมนายอริสักเบนจัดสิริวัล

แล้วก็นักฟุตซอลนำโดยสุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับเป็นผู้รับมอบ
บิ๊กปอมอดิศักดิ์ก็บอกนะครับว่าวางแผนระยะยาว
สำหรับฟุตซอลโลกจะเดินทางไปเก็บตัวที่ต่างประเทศ

แล้วก็จัดการแข่งขันฟุตซอลสี่เศร้าในรูปแบบทวนาเมนต์
โดยเล็งเชิญอุสเบกิสถานแล้วก็ทีมชาติต่าง
ในแต่ละทวีปมาร่วมแข่งขันกันหน่อยครับ
ฟุตซอลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชนิด กีฬา เรามีการเตรียมแผนที่จะไปเก็บตัวในต่างประเทศ ก็มองไว้ทั้งทั้งสเปนทั้งที่รัสเซียหรือคาซัคสถานประเทศใดประเทศหนึ่ง ซึ่งอาจจะสักประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน แล้วกลับมาเนี่ยก็จะมีทัวร์นาเมนต์ที่เราอุ่นเครื่องก่อน เพื่อประเมินทีมให้ให้ให้ดูว่าสภาพทีมพร้อมแค่ไหนเนี่ยนะฮะก็อยู่ในช่วงปลายเดือนสิงหา นะครับก็จะอาจจะ
ดูอุซเบกิสถาน อยากดูเราล้างตาอุซเบกิสถานอาจจะได้ดูในในเกมนี้นะในเกมอุ่นเครื่องนี้